มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้างนะครับ

นายกรัฐมนตรีท่านจะเป็นประธานประชุมสบคชุดใหญ่นะครับ
ประเมินซิว่าไอ้ที่คลายล็อกกันมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นะครับแล้วเรื่องของพรกรฉุกเฉินเนี่ยกับเคอร์ฟิลล์เนี่ย
คือจริงจะสิ้นสุดปลายเดือนนี้เขาจะต่อไหมอะไรไหมพรุ่งนี้ต้อง
วันศุกร์ต้องจับตามองน่าสนใจทีเดียวนะฮะโฆษกสบคบอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับกราฟมีทิศทางลง เราผ่านช่วงเวลาที่หนักที่สุดคือเดือนกรกฎาคม

พบว่าการติดเชื้อใหม่ในสถานการณ์จริงต่ำกว่าสถานการณ์ที่คาดการณ์
ซึ่งสาเหตุเพราะว่าที่ลดก็คือเราล็อกดาวน์กัน

การเสียชีวิตยังคงนะฮะไปที่กราฟที่คาดการณ์
ซึ่งกราฟเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการทำงานหนักของ ประชาชน
แล้วก็ผู้ประกอบการที่ปิดมานานสองสัปดาห์ที่แล้ว
ขณะนี้เราปรับมาตรการให้คนเข้าห้างได้

ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะ
ไม่อย่างนั้นนะอาจจะมีระลอกใหม่

ถ้าคุมกันไม่ดีกาดตกไอ้ยอดผู้ติดเชื้อระลอกใหม่
มันอาจจะถึง สามหมื่น คนต่อวันนะฮะ วันนี้ เรากินบุญเก่าของสองสัปดาห์ที่แล้ว และถ้าวันนี้เราจะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะมีผลไปอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า เพื่อให้กิจการกิจกรรมต่างๆที่สื่อบอกว่าเป็นการผ่อนคลายแต่ผมก็อยากจะบอกว่าเป็นการปรับมาตรการครับ
ใช้คำนี้เหมือนกันว่าขอท่านได้อยู่ใน กาด
อย่าตกคำพูดของการที่เราเข้าใจตรงกันนะครับ ต้องจับตาวันศุกร์อย่างที่ผมนำเรียนครับประเด็นสำคัญที่เราจะต้องจับตาก็คือพรกฉุกเฉินกับเคอร์ฟิวเนี่ย มันจะสิ้นสุดปลายเดือนนี้ครับเขาจะต่ออีกหรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เราเริ่มใช้พรกฉุกเฉินมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็มีการขยายเวลาบังคับใช้มาตลอด สิบสาม ครั้งแล้วนะครับซึ่งครั้งล่าสุด
คือวันที่หนึ่งสิงหาคมจนถึงสามสิบกันยายนนี้ครับ
มาดูยอดติดเชื้อวันนี้กันหน่อยนะครับ
มีผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมไปที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง รายแล้ว
แล้วก็หายป่วยแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่ ราย
ผู้เสียชีวิตก็ลดลงแต่ยังสูงอยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดศพ
คุณหมอสุพัฒน์ฮาสุวรรณกิจ
ประธานชมรมแพทย์ชนบทโพสต์เฟซบุ๊คครับบอกว่า
จดหมายไปยังหกหน่วยงานคือ
กรมบัญชีกลางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
กรมการแพทย์โรงพยาบาลราชวิถี
แล้วก็ประธานบอร์ดองค์การเพศรัชกรรม

ล้านห้าแสนชิ้นขององค์การเพศรัชกรรมว่า
มีการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
เนื่องจากบริษัทที่ยื่นประมูลและชนะการประมูลคือ
บริษัทออสแลนด์แคปิทัลจำกัด
แต่วันลงนามในสัญญากลับลงนาม
ซึ่งถือว่าผิดระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง
โดยวิธีคัดเลือกตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง
และการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช
จึงขอให้หน่วยงานทั้งหกตรวจสอบเรื่องนี้